คุณผู้ชมครับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
จากพ่อไม่สามารถจะทนพฤติกรรมของลูกชายได้นะครับ
จากว่าติดยาเสพติดชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
รวมทั้งก่อเหตุเผาบ้านของตัวเอง
เข้าไปหยิบปืนแล้วก็กระหน่ำยิงลูกชายจนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี
ชายวัย สามสิบหก ปีถูกยิงที่บริเวณลำคอ ท้องและชายโครงรวม เก้า นัด
ซึ่งคนที่ลงมือครั้งนี้ก็ไม่ใช่คนไกล
แต่เป็นชายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีพ่อบังเกิดเกล้า

ไหนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
พร้อมสารภาพทนลูกชายไม่ไหวที่ติดยาเสพติด
ก้าวร้าวชอบด่าทอและทำร้ายคนในบ้าน
ไม่เว้นแม้แต่พ่อกับแม่
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเผาบ้านมาแล้ว
แต่โชคดีที่คนในบ้านช่วยกันดับเพลิงไว้ได้
จากคำบอกเล่าของพ่อที่ก่อเหตุบอกว่า
เขาและลูกชายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
วันเกิดเหตุก็ได้บ่นลูกชายเรื่องไม่ทำงาน
และติดยาเสพติดจนทะเลาะและมีปากเสียงกัน
ตัวเองจึงหยิบมีดขอมาไล่ฟันลูกชาย
และมีการทำร้ายร่างกายชกต่อยกันบริเวณรอบบ้าน
จนตัวเองรู้สึกเหนื่อยเพราะอายุมากแล้ว

จากนั้นตัวเองไปนั่งพักภายในบ้าน
ส่วนลูกชายไปนั่งเล่นโทรศัพท์ที่ระเบียง

ตัดสินใจเดินเข้าไปหยิบปืนในบ้าน
มารัวยิงลูกชายในไส้เสียชีวิตขาที่
ช่วงที่เกิดเหตุนั้นตัวเองก็อยู่ในเหตุการณ์
แต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยและไปยุ่งเกี่ยวเพราะเกรงว่าจะโดนลูกหลง
คนตายเป็นลูกชายคนเล็กทำงานโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่
จนสามเดือนก่อนถูกเลเอ้าเลยเกิดอาการเครียดหันมาเสพยาเสพติด
ส่วนกับผู้เป็นพ่อมักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
เป็นแบบนี้มาร่วมสิบปี จนมาครั้งล่าสุดได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ถึงขั้นลูกชายด่าทอพ่อด้วยถ้อยคำหยาบคายและมีการลงไม้ลงมือกัน
เห็นพ่อแบกมีขอมาจากไหนตรงเนี้ยเดินผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวคนเขาท้าให้พ่อจะฟันก็เลยมาขึ้นมาฟันเขาบอกบอกลูกอะ ท้า
ลูกก็นึกว่าพ่อจะหยุดไม่ทำเนอะไม่รู้
ก็นั่งกด ดูโทรศัพท์นะ

แม้จะยังรับไม่ได้และเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนในบ้านต้องมาฆ่าฟันกันเอง

สามีและลูกชายอดทนจนถึงที่สุด
และหลังจากนี้เธอเองก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง
ของลูกชายบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสำเภาทอง

ส่วนสามีตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน